เมื่อวานนี้ถึงจะเป็นวันพระนะคุณผู้ชมแต่เกิดเหตุการณ์ที่โอ้โหไม่ น่าเชื่อว่าโอ้โฮ ครับ
จะเกิดขึ้นในวันพระ ธาตุยาคลั่งถือปืนลูกซองมาจากบ้านครับอืม ครับ
อะไรผ่านหน้าผ่านตาปั้งยิงยิงหมายิงแมวโดนยิง
คนก็โดนยิงเสียชีวิตไปหลายศพเลยครับ
แล้วทีนี้ญาติเนี่ยมาเห็นศพเป็นแบบนี้เลยครับ
ร้องห่มร้องไห้กันใหญ่เลยครับคนในหมู่บ้านรวมไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
เป็นตอนที่พวกเขาไปเจอร่างของนายจลาจลออายุ สามสิบห้า ปี
นายจาราก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ชายคลั่งยาที่ถือปืนลูกซองเนี่ย
กราดยิงคนในหมู่บ้านแล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมสามศพ
เป็นผู้ใหญ่สองแล้วก็เป็นเด็กหนึ่งคนเป็นเด็กผู้หญิงด้วยคุณผู้ชมอายุแค่สี่ขวบ
คนบาดเจ็บก็เพียบครับเจ็บไปเก้าคนน่ะ
เหตุสลดใจครั้งนี้เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ
ที่บ้านป่าเกี๊ยะหมู่สิบแปดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
หลังตำรวจสภแม่สวยได้รับแจ้งเหตุครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็รีบนำกำลังไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันที
จากการสอบถามพยานพยานแวดล้อมนะครับระบุว่าผู้ก่อเหตุ ชื่อว่านายอนุชาจโบอายุยี่สิบหกปี
นายอนุชาเนี่ยหลังกราดยิงคนในหมู่บ้านแล้วหลบหนีไปซ่อนตัวในห้องน้ำสาธารณะในหมู่บ้านนั่นเองครับ ครับ
ตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าปิดล้อมแบบนี้เลยฮะแล้วก็เจรจาเกลี้ยกล่อมกดดันให้นายอนุชาผู้ก่อเหตุ
มอบตัวซะเถอะอนุชา แล้วก็อาศัยจังหวะเข้าไปจับกลุ่มตัวนายอนุชาได้ในที่สุดครับ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานถึงสี่ชั่วโมง นายอนุชาเนี่ยตอนโดนจับกลุ่มตัวไป ยังมึนเมาอยู่เลยคุณผู้ชมฮะ
ยังพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่คุมตัวไปที่โรงพักแล้วก็ไปตรวจสอบห้องนอนของผู้ที่ก่อเหตุ ครับ
ที่มาหลบซ่อนตัวจนเจอของกลางเจอเป็นปืนลูกซองยาวเบอร์สิบสองครับที่ใช้ในการก่อเหตุเจอพร้อมกับเครื่องกระสุนด้วย
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ หลังเหตุการณ์ทั้งหมดสงบลงเนี่ยนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏว่าไม่ใช่แค่คนครับที่โดนยิงไป มีสุนัขตัวสีดำแล้วก็มีแมว นี่ฮะทางซ้ายนี่ที่เราทำให้ดูนะ
สุนัขและแมว สองตัวโดนยิงเลือดกระเซ็นนอนตายอยู่ข้างๆกันเลยครับ คนพบเห็นก็เวทนาแบบนี้ฮะ นอกจากนี้ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ยังพานักข่าวไปดูจุดเกิดเหตุที่มีผู้เสียชีวิตครับ
รวมไปถึงห้องน้ำสาธารณะซึ่งเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุก็คือนายอนุชาเนี่ยหนีเข้ามาหลบซ่อนตัวครับ ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลแบบนี้ว่านายอนุชาเป็นคนในหมู่บ้านนี่เองนะ
แล้วก็ถือปืนลูกซองออกมากราดยิงคนในหมู่บ้านเขายิงไปเรื่อยเลยคุณผู้ชมฮะบางทีก็ยิงขึ้นฟ้าบ้างบางทีเห็นคนเดินผ่านก็ยิงคนบ้างบางคนหลบไม่ทันก็โดนยิงเจ็บกันไปเรียกได้ว่าเจออะไรก็ยิงหมดเลยอ่ะเท่านั้นไม่พอครับเขาควักปืนยิงขึ้นฟ้ารัวแบบไม่ยั้งกว่า๒๐นัดเพราะเขาพกกระสุนปืนมา๒กล่องกล่องละ๕๐

ไม่จาไม่ได้โวยวายอะไรเลยยิงอย่างเดียวเลยครับ เขาก็มันมันจอบปืนยิงบ้านเนี่ยระแวกนี้แหละ
ไล่ยืนเดินไล่ไปยืนเห็นทุกบ้านทุกบ้านทุกหลังทุกหลัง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

ตอนนายอนุชาผู้ก่อเหตุเขาถือปืนลูกซอง

มีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกอยู่

อยากให้เขาเป็นนักเทศโอ้แปลกดีเขาบอกแบบนี้นะ
แล้วก็มีเหล่าสาวกเนี่ยเอาอาหารมาให้เขาด้วย
ใจความก็จะงงแบบนี้คุณผู้ชมลองไปฟังเขาหน่อยฮะ
มาเพื่อเทศนา มาเพื่อเทศนา ครับผมนี่คือเรื่องจริง มาทำอะไรนะ มาเพื่อเทศนา เรื่องจริงอะเข้าใจว่าเรื่องจริงเอาแล้วแล้วพักพักอ่าแล้วแล้วแม่อยู่ที่ไหนพ่ออยู่ที่ไหน แม่ผมกับพ่อนี่หายหมด หาไม่เจอแล้ว อ่า อ่าแล้วที่ไปบ้านเมื่อกี้นี่ไม่ใช่แม่เหรอ ไม่ใช่ ไม่นับถือแม่แล้ว ไม่ใช่ครับ อันนี้คือเรื่องโดนเตรียมตามไว้ครับ โอ้โหเนี่ยพูดถึง
เบื้องบนเตรียมไว้อะไรของอนุชาก็ไม่รู้นะ

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

มีข้อหาพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
แล้วก็มีข้อหายิงปืนในหมู่บ้าน
รวมไปถึงข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
วันนี้ก็ต้องตามดูนะว่าในชุมชนหมู่บ้าน

เพราะว่าถือว่าเป็นเคราะห์ร้ายมากในหมู่บ้าน